คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่า
เช็คหัวใจเบิ้ลปฐุมราชนิดนึงละกันนะคะ

แฟนสาวเป็นลูกครึ่งนั่นเอง
ชื่อว่าเคที่ค่ะ

นิยมสาวลูกครึ่งนั่นเองนะคะ

อยู่ห่างไกลกันคนละซีกโลกเลย
แต่ว่าไม่ใช่อุปสรรคต่อความรักนะพี่แจ๊ค

คู่เนี่ยโชว์หวานใส่กันตลอดเลย

ค่ะเบิ้ลเนี่ยเขาโพสต์พร้อมแคปชั่นว่า

โตขึ้นอีกปีขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง

งั้นของขวัญปีนี้ก็ขอให้เป็นเพลงนี้แล้วกันนะครับ

ไปชมเลยจ้าคนคลั่งรักเบิ้ลปฐุมราช
Happy Birthday แครีให้สุขีทั้งกายและหัวใจ
ยังคงมิตรอยู่ตลอดไป
ยังรอเธออยู่ที่ไทยแลนด์

จะบอกว่านี่ยอดวิวต้องขึ้นแล้วนะ

แทนใจแฟนคนอยู่ห่างไกลนั่นเอง
ฟังแบบนี้แฟนบอกโอ้โหเขินจังเลยนะคะ

วันเกิดคนพิเศษก็จัดให้เลยสักหน่อยนะคะ
แฟนสาวเองก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันนะ

แฟนคลับชาวไทยฟินมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็กดไลค์กันแบบรัวเลย
จะบอกว่าทั้งคู่อดทนอีกนิดนะจ๊ะ

คือรู้สึกว่าคุณแม่เขาเป็นแฟนคลับคุณเบิ้ล

แมนเป็นแฟนกันมาโดนหลายปีแล้วด้วยค่ะ

ทำไมดิฉันไหลไหลล่วงไปภาษาอีสานได้เนาะ เออ